คุณผู้ชมครับวงการศรีกากีของไทย
ต้องเสียตำรวจฝีมือดีไปหนึ่งนายนะครับ
จากการเข้าไประงับเหตุชายคลุ้มคลั่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แล้วก็ดูแลครอบครัวให้อย่างเต็มที่
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ สิ้นเสียงปืนที่ดังขึ้นหนึ่งนัด สุประสิทธิ์หม่องเลี้ยงตำรวจอาสาสภ.หนองขามจังหวัดชลบุรี
รีบใช้มือกลุ่มที่หน้าท้องด้วยความเจ็บปวด
หลังถูกชายเสื้อขาวที่อยู่ในการคุ้มคลั่ง

ร้อยตำรวจเอกอิสรพงศ์กุลจินดา
ปราบปรามสพนขามและชุดจับกลุ่มอีกจำนวนหนึ่ง

แต่แล้วก็เกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น

กระสุนเข้าที่ด้านหลังได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แต่คนร้ายต่อสู้ขัดขืนพร้อมใช้อาวุธปืน

ต่อมาครอบครัวผู้ต้องหาเข้าเกลี้ยกล่อม
จนยอมวางอาวุธและมอบตัว
จากการตรวจค้นพบอาวุธปืนถึงสามกระบอก

ไม่เพียงเท่านี้ยังพบยาเคหนึ่งถุง
และอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่ง
จากการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายพบว่า

ซึ่งนายนิรุธให้การรับสารภาพ

ที่ทำไปเพราะป้องกันตัวเท่านั้น
เขาบอกว่าเขาให้ผมวางปืน

แล้วพอดีต่อยแล้วผมเขาลุม
เขาลุมผมก็เลยคว้าปืนยิงเลยครับ ร้อยร้อยเอก

ชั่วโมงนั้นผมกำลังต่อยกันอยู่พี่ผมยิงคนนี้ออก

แม้นายนิรุธจะอ้างเหตุป้องกันตัวแต่การฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ถือว่ามีความผิดโทษถึงขั้นประหารชีวิต
โดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาขัดขืนต่อสู้เจ้าพนักงาน
ฆ่าเจ้าพนักงานพยายามฆ่าผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
พกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควร ยิงปืนในพื้นที่สาธารณะและเสพยาเสพติด
ก่อนนำตัวไปขอฝากขังที่ศาลจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงทำให้สพหนองขามต้องสูญเสียตำรวจยอดมือปราบเท่านั้น
แต่ยังทำให้ครอบครัวกุลจินดาต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปในคราวเดียวกัน
หลังเกิดเหตุศพของร้อยตำรวจเอกอิสรพงศ์ถูกตั้งบำเพ็ญกุศล
และมีพิธีรดน้ำศพอย่างเรียบง่ายแต่สมเกียรติ
ภายในวัดศรีรัตนารามตำบลหนองขาม ท่ามกลางความอาลัยของเพื่อนร่วมอาชีพ
นางนงรักจันทรงภรรยาบอกว่าสามีของเธอเป็นคนดี
และหมายมั่นให้ลูกชายวัยแปดขวบเป็นตำรวจเหมือนพ่อ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุสามีโทรศัพท์บอกว่าหลังระงับเหตุแล้วจะกลับไปกินข้าวกับครอบครัว
ก็ช็อกอะค่ะเสียใจ คือรับไม่ได้อะทำใจไม่ ทำใจไม่ได้อะมันเร็วเกินไปอะค่ะ
ลักษณะของของของผู้กองเนี่ยเขามีลักษณะยังไงเป็นคนยังไง
อะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนดีค่ะ เขาชอบช่วยเหลือคนอื่น ปกป้องลูกน้อง
คือเขาจะเอาตัวเขาไปก่อนที่ไปก่อนลูกน้องอะค่ะ
ครอบครัวจะได้รับเงินกองทุนสวัสดิการตำรวจ
และเงินบำเน็ตตกทอดช่วยเหลือกว่า หนึ่งล้านเก้าแสนบาท
และทายาทมีสิทธิ์เข้ารับราชการตำรวจหนึ่งคน
ทว่าบำเน็ตรางวัลเหล่านี้อาจเทียบไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
และนี่อาจเป็นอีกครั้งที่ทำให้ต้นสังกัดต้องทบทวนยุทธวิธีในการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์คับขัน
รวมถึงหากไม่เข้มงวดกับการครอบครองอาวุธปืนที่มีอยู่เกลื่อนเมือง
เหตุการณ์เช่นนี้ก็อาจเกิดขึ้นซ้ำอีก